การขับแล้วคือเมาแล้วไม่ขับเนี่ยมันเป็นเรื่องดีแต่ว่าการไปจอดรถที่ไหนก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะ
ไม่อย่างนั้นจะเหมือนหนุ่มคนนี้ค่ะไปจอดรถเพราะตัวเองเมามากแต่ถูกคนร้ายมาขโมยทรัพย์สินไป

ครับ เหมือนเขามองนะว่า
ใช่ครับผมอาจจะเปิดประตูทิ้งไว้ไง
ใช่เหมือนเขามองฮะดูก่อนนะ เนี่ย มันเห็นแค่นี้
นี่แหละค่ะภาพจัดไว้ได้ชัดเจนเลยนะคะ
คือผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะเขาเหมือนเนี่ยเขานั่งรอจังหวะสักอย่าง
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คนที่เป็นผู้เสียหายเขาอยู่ในรถเขาเมาค่ะ
แล้วเหมือนเขาแง้มประตูเปิดเอาไว้แล้วนอนหลับ
คือตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มา
และจอดไว้ดูลาดเหล่าก่อนจะขี่ไปค่ะ
นี่แหละค่ะไปจอดข้างรถของตัวผู้เสียหาย
อันนี้เกิดขึ้นที่แยกวังตาผินปลวกแดง

หลังจากนั้นพอคนร้ายเขาขี่ไปจอดท้ายรถของผู้เสียหายนะคะของ
ผู้เสียหายก็คือนายอภินันค่ะอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งพอเขาเห็นว่าไม่มีคนเห็น
ก็เลยฉวยจังหวะไปฉกสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสองบาท
มูลค่าหกหมื่นกว่าบาทแล้วหลบหนีไป
ตัวผู้เสียหายนายอภินันก็เล่าแบบนี้
ตัวเองไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนจนเมาแล้วค่ะ
กลับบ้านไม่ไหวเลยจอดรถตรงนั้นหน้าร้านสะดวกซื้อ

เลือกที่จะจอดรถตรงที่มันมีกล้องวงจรปิด

เพราะว่าร้านตรงนี้เขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตัวเองก็คิดว่าคงจะปลอดภัยที่สุด
ตอนนอนเนี่ยเอ็นเบาะไปค่ะแง้มประตูรถเอาไว้
แล้วหลับไปสนิทเลยมารู้ตัวอีกทีหกโมงเช้า
อ้าวปรากฏว่ามีสร้อยข้อมือหนักสองบาทหายไป
แต่เขาบอกว่าโชคดีที่ว่าอันนี้คือสร้อยที่หายไป ครับ
โชคดีที่ในตัวเขามีสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทด้วย

ทรัพย์สินภายในรถอย่างโทรศัพท์โน้ตบุ๊กต่างก็อยู่ครบนะคะ
ไม่อย่างนั้นคงเสียหายถึงสามแสนบาทแน่เลยค่ะ
ตอนที่เรามาจอดนอนเนี่ยเราก็เลือกตรงที่มีกล้องใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ตั้งใจเห็นก็มองจากด้านในรถแล้ว
ตรงนี้มีกล้องพอดี แล้วก็จอดนอนตรงนี้ ก็เลยจอด เสร็จแล้วคราวนี้คือตอนจอดนอนเนี่ยก็คือเราแง้มประตูไว้ใช่ไหมครับแต่ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดสนิทแล้วไม่ได้เปิดกระจกเนาะ แง้มประตู ใช่ครับ
ตอนที่คนร้ายมาถอดทองไปจากข้อมือคือหลับไม่สนิทไม่รู้เรื่อง
เขาเขามาถอดไปเนี่ยก็คือเขาก็มาถอดไปเสร็จ
ไปเลยไปเลย
ผู้เสียหายตอนนี้แจ้งความกับตำรวจสภ.ปลวกแดง แล้วนะคะครับ

เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยกันไว้นะคุณนะนะครับ